คุณผู้ชมครับไปที่อ่างทองกันหน่อยวัยมรุ่นไปขอยืมรถกระบาดของพ่อพ่อยืมรถหน่อยผมจะไปกดเงินที่เอทีเอ็มพ่อก็เห็นว่าฝนตกก็ให้ยืมไปสักพักหนึ่งตอนกลางคืนตำรวจตามไปถึงบ้านว่าลูกคุณขับรถไปยิงเพื่อนกลางสี่แยกเลยนี่ดูรถผู้เสียหายขับไปอันนี้กลางสี่แยกที่อ่างทองรถกระบาดสองคันขับตามประกบกัน

เนี่ยเขากับเพื่อนขับรถกันมาระหว่างทางไปพบในปามในปามเนี่ยเคยมีเรื่องกันมาก่อนนะฮะ เมื่อคืนของวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ
เรื่องมันยังค้างคากันอยู่ต่อมาเนี่ยก็ไปเจอกันปุ๊บอ้าวคันนั้นขับตามมาประกบ
แล้วก่อเหตุยิงตามที่ปรากฏในคลิปเลยตำรวจก็ตรวจสอบไปพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบ
ชนิดหนึ่งหัวแล้วก็ปลอกกระสุนปืนหกปลอกตกอยู่ที่บริเวณสี่แยกที่เกิดเหตุ
นะฮะเมื่อวานคุณผู้ชมตำรวจไปจับกลุ่มนาย ดิ อาดิตถพงศ์จิตวิปูลหรือว่าปาล์มอายุสิบเก้าปี นะฮะ
จับได้ถึงบ้านเจ้าตัวสารภาพผมเป็นคนขับรถไปกับพี่ชายคือในป๊อปชื่อจริงคือนายพลวัฒน์จิตวิปูลอายุยี่สิบ
ปามขับป๊อปเป็นคนยิงนะพอขับกันไปไปเจอกระบะของในบอล
คือเขาบอกว่าเขาเคยก่อเหตุไล่แทงไล่ยิงกันมาก่อนกับกลุ่มของในบอล
ตั้งแต่คืนของวันที่หกกุมภาพันธ์นะแต่ว่าระหว่างขับรถไปกับพี่เนี่ย
ดันไปเจอในบอลโดยบังเอิญก็เลยขับรถไล่กวดกันไปจนถึงสี่แยกวัดต้นสนที่เกิดเหตุ
จากนั้นพี่ชายคือป๊อปเนี่ยก็เลยชักปืนขึ้นมาแต่ป๊อปเนี่ยเอาปืนติดตัวไปก่อนอยู่แล้ว
นะฮะพอเจอในบอลก็เลยขับตามไปแล้วเอาปืนขึ้นมากระหน่ำยิง
ใส่รถของในบอลไปหกนัดแล้วก็หลบหนีไปส่วนในป๊อปพี่ชายมือยิงหลบหนีไปแล้ว
นะฮะแล้วตำรวจเนี่ยตามไปถึงบ้านก็ไปเจอแค่ในปาล์ม
ซึ่งเป็นคนขับรถยังใส่เสื้อผ้าวันที่เกิดเหตุอยู่เลย

เลยต้องการจะแก้แค้นแค่นั้นเองนะครับทีนี้พ่อของนายปาล์มสิครับคุณประสิทธิ์จิตวิปูลอายุห้าสิบแปดปีโอ้โหตกใจลูกมาโดนจับได้ยังไงคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
นิดหน่อยครับ

จนเช้าตำรวจเข้าไปที่บ้าน
บอกว่าเนี่ยลูกชายคุณไปก่อเหตุขับรถยิ่ง

พ่อก็ตกใจไม่รู้มาก่อนว่าอ้าว

แต่เมื่อทราบเรื่องว่าลูกชายไปไล่ยิงคน

เพราะว่าปาล์มกับบอลมันมีปัญหากันอยู่แค่นี้ปาล์มกับ

ตอนนั้นบอลเคยยกพวกมารุมทำร้ายปาล์ม

หน้าผากแตกหางคิ้วแตกกันไป
นิ้วกลางข้างซ้ายก็มีแผลด้วย

อันนี้พ่อรู้ว่ามีปัญหากับบอล
แต่ไม่รู้ว่าลูกมีปืนแล้วก็ไปล้างแค้นกันไป

ซึ่งเป็นพี่ชายของในปามและเป็นคนยิงแล้ว

แล้วก็สืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ